ลูกแท้ฆ่าแม่ของตัวเอง

วิธีการคือเอาครกมาทุบใส่หัวแม่
ตีทุบตีตีแบบนั้นนะคะ
จนกระทั่งทานโทษนะคะศีรษะเละ
แล้วไปเอามีดมาเฉือนแม่ตามร่างกาย
แผลด้วยกันมีดอันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะ
จุดเกิดเหตุลักษณะเป็นเพลิงพักนะคะไม่มีเลขที่
ที่บ้านอ่าวศรีเสียดอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
คือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยพบผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นคุณป้า
คุณป้านพรัชอายุหกสิบเจ็ดปีนะคะ
แล้วคุณป้าเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยค่ะ
นอนเสียชีวิตไม่สวมเสื้อผ้า
บริเวณที่ศีรษะนี่คือโอ้โหใช้คำเดียวคือเละค่ะ
ใกล้กันเนี่ยยังไปพบเศษซากครกปูนแตกเป็นเสี่ยงเลย
ทำครัวยาวสักประมาณแปดนิ้วนะคะ
คนที่ทำร้ายแม่บังเกิดกล้าวชื่อว่านายกนกค่ะ
กระหนกถูกจับกุมได้ที่บ้านหลังนั้นเลย
กระหนกอายุสี่สิบสี่ปีนะคะไปตรวจสอบประวัติ
มีประวัติการรักษาแล้วก็บัตรประจำตัวผู้ป่วยจิตเวชของโรงพยาบาลมหาสารคาม
ตอนที่จับกลุ่มเนี่ยกระหนกยังมีอาการคุ้มครั่งเลยค่ะ
แล้วจะไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วยนะฤทธิ์เยอะ โอ้โห ฤทธิ์เยอะค่ะต้องจับมือไพร่หลังแบบนี้นะคะ
ตอนนี้สยบแล้วนะคะสงบแล้วนะคะ
สกลยรสิทธิ์ค่ะคุณผู้ชมอายุห้าสิบแปดปีนะคะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านบอกว่าหลังจากที่ผู้ต้องหาก่อเหตุแล้ว
ก็วิ่งไปบอกญาติไปบอกญาติว่าไงรู้ไหมคะ

ฆ่าแม่ตัวเองแล้วเพราะแม่เป็นปอบ
ก่อนที่ญาติจะโทรศัพท์หาผู้ใหญ่บ้าน

พอผู้ใหญ่บ้านมาถึงปรากฏว่ากระหนกไปซุกอยู่ในป่าค่ะ
ตัวเองก็พยายามเรียกกระหนกออกมาออกมา
ก็คือให้มามอบตัวกระหนกมาจริงนะคะ
ตอนแรกผู้ใหญ่บ้านบอกให้นั่งเฉย
พุ่งไปจะไปทำร้ายร่างกายชาวบ้านอีกค่ะ

ต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาจับกลุ่มแบบนี้ค่ะ
อะไรตอนนั้น ผมก็ยังไม่ได้ถามอันนี้มาให้มันนั่งลงอยู่เฉยๆอันนี้มันจะมีอาการคลุ้มคลั่งแล้วทีนี้ มันจะขยะ

ที่ฆ่าแม่ตัวเองได้แบบอย่างโหดเยี่ยมทรมานแบบนี้นะคะ

ต้องมีฮีริโอตะปะและอายชั่วกลัวบาป
นี่ไม่น่าจะมีเลยเพราะว่าตอนที่ตำรวจไปถามนะ
กระหนกบอกไม่เสียใจเลยนะที่ฆ่าแม่ตัวเองเนี่ย
แกด่าแกว่าประจำครับ เออ แกด่าแกว่าประจำ อ่าแล้วทำไมต้องถึงขั้นทำร้ายครับแกด้วยอะ โมโห อืมแกทำอะไรเราไม่ได้โมโหแกขนาดนั้นเลยเหรอ โมโหครับ ครับ โมโหครับโมโหเขาด่าเขาว่าประจำอะแต่ ก็พี่ก็คอย อืม
ไปไปมามาเหมือนกัน อ๋อก็คือพี่เอาเอาข้าวเอาน้ำมาส่งให้ เอาเงินให้แล้วคอยดูแลไอ้คอยเอาเงินมาให้อะครับ
ก็ไม่เสียใจเลยดีกว่า โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย จริงๆ คนสัมภาษณ์ยังตกใจเลยอะ ยังหัวเราะได้ยิ้มได้ขนาดเบลอภาพก็รู้เลยว่าหัวเราะแล้ว
ก็ยิ้มตอบแบบไม่รู้สึกผิดอะไรเลยอะ ไม่